แล้วตำรวจบุกเข้าไปจับแบบนี้เขาบอกว่าโอ้ทำไมไม่บอกดีก็ได้
นี่เป็นคลิปที่ตำรวจสามนายเข้าไปล็อกผู้ชายคนนี้ถึงในบ้านเลยครับ
แล้วก็ใส่กุญแจมือคนในบ้านเนี่ยทั้งลูกทั้งเมียทั้งแม่นะฮะ
ออกมาดูกันหมดเลยนะครับแล้วก็พยายามพูดขอให้ตำรวจปล่อยปล่อย
แต่ก็ไม่เป็นผลคนโพสต์คลิปนี้ตั้งคำถามว่าตำรวจภูทร
อำเภอเมืองสงขลาเนี่ยนะฮะทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
ถ้าไม่ร้องเรียนตอนนี้นะฮะก็คงจะเงียบนะครับ
ร้องเรียนถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะครับบอกว่า
ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อยนะครับถ้าตัวของคนทำผิดเนี่ย
ก็จะยอมถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับกรณีที่ผิดพรกรฉุกเฉิน
แต่ถ้าแค่กลับบ้านเกินเวลาแล้วมาจับกันถึงในบ้านเนี่ย
คือถ้าจับดีเนี่ยไม่ต้องทำถึงขนาดนี้
นี่เขาบอกว่าคือจังหวะจับมันชุนละมุนนะครับ
เมียเนี่ยได้รับบาดเจ็บไปด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าตำรวจมีมีกระบองมีปืน
ทำเหมือนเหตุแบบต่อสู้ขัดขืน นะฮะที่ต้องใช้ความรุนแรงนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะมาทำแบบนี้ต่อหน้าเด็กสี่ขวบเนี่ย
เขาบอกว่าเขารับไม่ได้นะครับคือเขาบอกว่า
คนโพสต์บอกว่าขนาดผมเองก็เป็นตำรวจอยู่จนเกษียณไม่เคยทำร้ายประชาชนเลยนะครับ
แล้วก็ไม่อยากให้คือแบบเขาก็เปรียบเทียบนะแบบ
ขีดก้านเดียวเนี่ยจุดปั๊บเผาทั้งองค์กรเลยนะฮะ
แล้วก็มีแฮสแท็กไม่ต้องมาขอโทษนะครับ
เพราะภาพนั้นมันติดตาเด็กไปตลอดชีวิตนะฮะ
ไปให้สุดแล้วหยุดที่ศาลอันนี้เป็นแฮชแท็กทั้งหมด
เรื่องนี้ทีมข่าวไปที่บ้านของคนที่อยู่ในคลิปนะครับ
อยู่ในซอยห้าเขตเทศบาลนครสงขลา
ทราบชื่อคือนายเอกวุฒิ
แก่สมานอายุยี่สิบเก้าปี
ที่ผ่านมาครับสามทุ่มกว่า
เลิกงานแล้วกำลังขับรถกลับบ้านนะฮะ
แต่มาถึงแยกไฟแดงห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตรเนี่ย

ตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ตามครับ
เขาก็ตกใจนะฮะตกใจนะครับ
รีบขี่กลับบ้านเหมือนกันพอมาถึงบ้าน
ตำรวจก็เข้ามาล็อกตัวแบบที่เห็นในภาพครับ
ให้ทนายไปรวบรวมพยานหลักฐาน

เนี่ยมันรุนแรงเกินไปนะครับทำให้เกิดการบาดเจ็บ
แล้วก็ยังมีรถเก๋งนะฮะที่จอดอยู่หน้าบ้าน

พันธบรวจเอกภูวราแก้วพารัฐ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองสงขลานะฮะ

หลังจากคือมันโคฟิลล์อะ

กรณีที่ คนถูกจับมีบาดแผลที่ข้อมือเนี่ย
ก็เกิดจากการขัดขืนไม่ยอมให้จับไง

ระหว่างเวลาสามทุ่มถึงตีสี่

แล้วก็ขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานตำรวจ
ก็ส่งเรื่องฟ้องศาลจังหวัดสงขลาแล้วเหมือนกันครับ

ค่ะ อ่า